ไปเริ่มกันที่การแข่งขันฟุตบอลโตต้าไทยลีกนะคะ
แม้ว่าตอนนี้จะเหลืออีกหกเกมถึงจะจบฤดูกาล
แต่ว่ามีหนึ่งทีมที่ตกชั้นแน่นอนแล้วค่ะ
ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนัดที่ยี่สิบแปดนะคะ
ชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านพบกับ แอร์ฟอร์ส เซ็นทรัล เอฟ ซี

ทดเจ็บครึ่งแรกค่ะเป็น Air Force นะคะที่ขึ้นนำก่อนจากจังหวะชุลมุนหน้าเขตโทษ
แล้วก็เป็นเคนวินเซนที่ยิงเข้าไป
จบครึ่งแรกแอร์ฟอร์สนำหนึ่งประตูต่อศูนย์
ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสามค่ะ
ชลบุรีตามตีเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะคะ จากเนบิยาบายรัม
และในช่วงท้ายเกมค่ะนาทีที่ แปดสิบห้า นะคะ
ซิโรอาเวสค่ะก็ยิงในเขตโทษเป็นประตูชัยให้ชลบุรีแซงชนะ สอง ประตูต่อหนึ่ง
ก็เก็บเพิ่มเป็น สามสิบห้า คะแนนนะคะ ขึ้นมาอยู่อันดับที่สิบ
ส่วน แอร์ฟอร์ส มี สิบสาม คะแนนเท่าเดิมห่างจากโซนปลอดภัยถึง ยี่สิบ คะแนนด้วยกัน
ขณะที่เหลือเกมการแข่งขันอีก หก นัดนะคะ ก็ทำให้ตกชั้นเป็นทีมแรกแน่นอนแล้วค่ะ
อีกหนึ่งคู่นะคะโปลิศเทโรค่ะเปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะคะ
เกมนี้ค่ะเป็นเจ้าถิ่นโปรลิสเทโรที่ขึ้นนำก่อน หนึ่ง ประตูต่อ
มงคลทศไกรสปีดบอลขึ้นก่อนที่จะคืนให้มากอสคนเดินยิงฉลับเข้าไปค่ะ
แต่ว่าเมืองทองไม่ยอมแพ้นะคะ มาตีไข่แตก หนึ่ง ประตูต่อ สอง นาทีที่ ห้าสิบหก ได้ประตูจากชาชาโคเอลโย

อันดับที่สิบสี่มีสามสิบสามคะแนน

บุรีรำตอนนี้ก็ยังคงรั้งจ่าฝูงนะคะ
มีหกสิบเก้าคะแนนนำแบงคอกอยู่เก้าคะแนนด้วยกันค่ะ